ท่านผู้ชมครับ มีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้านที่สุราธานีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
คือเพิ่งไปกรีดยางมากับภรรยากลับมาถึงบ้านเนี่ยถูกยิงตายเลย
สพบ้านนาเดิมนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คือออกไปกรีดยางเมื่อคืนกลับมาที่บ้านตอนช่วงเช้ามืดนะฮะถูกยิงเสียชีวิต
นี่ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับกู้ภัยด้วยนะครับ
บ้านพักหลังนี้อยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราชธานีนะครับ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ริมถนนนะครับ
ถนนบ้านสวยศรีนะครับนี่ฮะหน้าบ้านจะมีแคร่อยู่แล้วมีผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งคนนะฮะ
ชื่อนายสักกรินชูแสงสีอายุสี่สิบสี่ปี ถูกยิงเนี่ยกระสุนนะครับ
เข้าหน้าผากหนึ่งนัดหน้าอกหนึ่งนัดซี่โครงขวาอีกหนึ่งนัด
แล้วที่ถนนมีปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่สามปลอกหัวกระสุนอีกสองหัว
คนร้ายนี่หลบหนีไปนะฮะ หลังจากก่อเหตุเมื่อช่วงเช้า
ภรรยาของผู้ตายชื่อละอองนะฮะ เป็นลมล้มพับอยู่ที่บ้าน
พอฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ นี่ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเมื่อคืนนี้
ตอนห้าทุ่มเธอออกไปกรีดยางกับสามีก็คือนายสักกรินนะ
ก็ในสวนยางที่รับจ้างกรีดนั่นแหละ
จนกรีดยางเสร็จตอนตีห้าสามีเดินกลับเข้าบ้านก่อนส่วนตัวเธอแวะไปดูเบ็ดตกปลาที่เสียบไว้ที่หนองน้ำ
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัด ทีแรกยังไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนที่มีคนมายิงสามีนะ
ส่วนตัวเธอเนี่ยอยู่กินกับนายสักกรินสามีมาสิบหกปี ยืนยันว่าสามีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร ทำงานอยู่บ้านแค่นั้นเอง
แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง คือมีเจ้าของสวนมะละกอที่อยู่ใกล้ๆบ้าน มาไล่ต่อว่าผู้คนแถวบ้านเนี่ยแถวเนี้ยห้าหกหลังรวมทั้งสามีเธอด้วย ว่าแอบไปขโมยมะละกอเขาหรือเปล่า
แต่ไม่มีใครยอมรับว่าทำนะเพราะว่าสามีเธอก็ไม่ได้ทำ แต่เธอก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเรื่องแค่นี้เนี่ยจะถึงขั้นแบบมายิงกันตาย
ก็เลยวิ่งออกมาดูที่หน้าบ้านเห็นท้ายรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่หายไปในความ
มืด ส่วนเรื่องที่

นายสักกรินถูกยิงเสียชีวิตจะมาจากสาเหตุอะไรเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อนบ้านในระแวกนะครับบอกว่าช่วงประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมานะครับ
เช้ามืดวันนี้ได้ยินเสียงปืนสามสี่นัดนะครับ
ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นการก่อเหตุยิงกันเสียชีวิต
ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็คิดว่าข้างหลังเขาจับพวกขโมยขี้ยางอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นฝีมือใครแล้วเกิดอะไรขึ้น
มีแต่คนได้ยินเสียงปืนนะฮะ
มีก็หลานชายข้างบ้านบอกเห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ไป
หายไปกับความมืดในช่วงเช้ามืดหลังจากได้ยินเสียงปืน
พันธุ์ตำรวจเอกนรงรักปฐุมภูมิกับการสพบ้านนาเดิมนะครับ
บอกว่าปมก่อเหตุในครั้งนี้เบื้องต้น
จากการสืบสวนพบว่าผู้ตายมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
แต่ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับเดี๋ยวต้องไปไล่สืบสวนสอบสวนต่อ
ว่าจะมีสาเหตุอื่นมีคู่กรณี
คู่ขัดแย้งคนอื่นหรือไม่อย่างไร
ก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ต่อไป